เมื่อวันก่อน ยี่สิบหก พฤษภาคมนะคะ
มีคนไปเจอโครงกระดูกแล้วก็ชิ้นส่วนมนุษย์ถูกเผา
อยู่ในป่าละเมาะที่อำเภอเมืองจังหวัดตรัง
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็หาว่าศพนี้คือใคร
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าดูจากกระดูกเชิงกราน
พอบอกได้เลยว่าเป็นผู้หญิงเป็นโครงกระดูกของผู้หญิง
แล้วก็ล่าสุดนะคะมีญาติของเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ปี
ไปพบกับตำรวจสพเมืองตรังแล้วก็บอกว่าโครงกระดูกที่เจอ
เป็นหลานสาวของเขาแน่เลยหลานสาวเขาหายตัวไปตั้งแต่เดือนมีนาคม
ทางญาติบอกว่าจุดที่สังเกตได้คือนี่ค่ะสร้อยคอของหลานสาว
ญาติจำได้ว่าเป็นจี้การ์ตูนคุกกี้รันอะ แล้วก็จี้เนี้ยอยู่ที่โครงกระดูกนี้ เนี่ยค่ะ
ทีนี้ทางตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการตรวจดีเอนเอจากญาติด้วยนะคะ
แล้วก็ดูที่โครงกระดูกชิ้นส่วนศพที่พบเนี่ยนะคะว่าตรงกันหรือเปล่า
คุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านญาติของเด็กสาววัยสิบสี่ปีที่หายตัวไปเมื่อเดือนมีนาคมนะคะ
ไปสอบถามว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงทำไมถึงเชื่อว่าโครงกระดูกที่เจอเป็นหลานสาวของตัวเอง
ไปพบกับคุณยายสมจิตศรีแก้วค่ะ
คุณยายบอกว่าสองมีนาคมหลานสาวไปเที่ยวกับเพื่อนสนิทคนนึงบ้านอยู่ใกล้กันนี่แหละค่ะ
กลับมาเช้าวันที่สามมีนาคมซึ่งคุณยายก็บอกว่าเตือนหลานสาวไปแล้วอย่าออกไปเที่ยวอีกนะมันอันตราย
วันถัดไปวันที่สี่มีนาคมประมาณห้าทุ่มหลานสาวก็ออกจากบ้านไปอีกนะคะ
ทีนี้ค่ะก็ไปสอบถามเพื่อนสนิทคนที่หลานสาวเคยไปเที่ยวด้วยว่าหลานสาวไปไหนกับใครอะไรยังไง
รู้ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมารับหลานสาวของคุณยายออกไปคุณยายก็เลยบอกว่าเชื่อว่าโครงกระดูกที่เจอเป็นของหลานสาวแน่นอน
เพราะขนาดความสูงของโครงกระดูกใกล้เคียงกันมากใกล้เคียงกับความสูงของหลานสาวตัวเองนะคะ
และที่สำคัญอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าหลักฐานสำคัญคือสร้อยคอมีจี้เป็นตัวการ์ตูนคุกกี้รันนะคะ
ซึ่งคุณยายบอกว่าอยู่ใกล้ใกล้กับโครงกระดูกที่เจอก็เลยเชื่อว่านี่แหละคือหลานสาว
เพราะสร้อยคอเส้นนี้เคยเห็นหลานใส่อยู่เป็นประจำ
อยู่นั้นพอก็ว่ามีโซ่เล็ดอะไรก็เยอะกันถึงอันนี้นะ
ญาติก็บอกว่าหลังจากหลานสาววัยสิบสี่หายตัวไปเนี่ยนะคะ
ก็ไปถามกับญาติของผู้ชาย
เพื่อนสนิทของหลานบอกว่าผู้ชายคนนี้แหละ

ญาติฝั่งนั้นบอกว่าหลานสาวเคยไปที่บ้านจริง
แต่ไม่รู้ว่าออกไปจากบ้านกันตอนไหน
ก็ตามมาแล้วว่า มีไอ้น้องกานั้นมาที่นี่ไหม แกก็แกก็บอกว่ามาแต่ว่ามาอยู่วันสองวัน เพื่อนมันมารับโตไป แกก็ไม่รู้ว่าเพื่อนคนไหนมารับโตไป
เด็กมันมาอยู่ด้วยกันตรงน้ำวัน
แกบอกว่าแกนั่นจ่ายเด็กรถบาน

ปีก็จื้อร้านก็แกไม่ให้จื้อไปนั่น
เหมือนพยายามจะปกป้องหลานตัวเอง
จ้ะ เหมือนกับพยายามปกป้องคือปกป้องเลยเนี่ย

มีเพื่อนผู้ชายมารับไปตั้งแต่เช้าสี่มีนาคม
ทีนี้นะครับ ออกประมาณห้าทุ่มสี่มีนาคมที่หลานออกจากบ้านไป

ทีนี้ก็ต้องไปถามเอ่อว่าทางฝั่งผู้ชายคนนั้นเนี่ย

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปเจอนางริ้วจันภูล
เป็นยายของชายที่ถูกกล่าวหาว่า
มารับเด็กหญิงวัยสิบสี่ที่หายตัวไปนะฮะ
ก็ให้ข้อมูลที่ขัดแย้งกับทางญาติของเด็กหญิงวัยสิบสี่นะ
บอกว่าไม่เคยเห็นหน้าเด็กสาววัยสิบสี่คนนี้มาก่อนเลย
ยืนยันว่าหลานชายไม่เคยพามาที่บ้าน
ตั้งแต่เกิดเรื่องหลานชายนี่ก็หนีออกจากบ้านไปเลย
พยายามติดต่อเพื่อจะถามว่าอยู่ที่ไหนหลานก็ไม่บอก
และตัวยายเองก็ไม่รู้เรื่องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จริงก็จัดการเอาเอง ไม่ยืนยันความบริสุทธิ์อาทิตย์มาทิพย์ไม่รุนตาตาว่าอยู่ไหนไกลมาให้มาให้มามา แสดงความบริสุทธิ์
ยายของชายที่ถูกตั้งข้อสงสัยนะครับยอมรับว่า หลานชาย
ข้อมูลว่าคดีเก่าได้ออกหมายจับเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ
ตอนนี้กำลังตามตัวอยู่นะครับนอกจากนี้ชาวบ้านในพื้นที่
ยังได้พาตำรวจสพเมืองตรังนะครับ
ก็คือพันตำรวจโทประเสริฐสงแสงรองภูมิกับการ
กับคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
พาไปดูด้านหลังบ้านของนางริ้วนะฮะอ่า
ซึ่งเป็นยายของหลานของชายที่ต้องสงสัยนะครับ
พบว่ามีเส้นทางที่สามารถเดินด้วยเท้าเข้าไป
ยังจุดที่พบโครงกระดูกได้ นะฮะ มีข้อมูลจากในพื้นที่ว่า
เคยมีคนได้ยินเสียงคล้ายกับผู้หญิงกับผู้ชายคุยกันอยู่แถวนี้
ซึ่งคุณระวีการบอกว่าจากการเดินเท้าจากบ้านของชายที่ถูกกล่าวหา
ไปยังจุดที่พบโครงกระดูกนะ ห่างกันแค่สองถึงสามร้อยเมตรเท่านั้น
ทีนี้ค่ะทางตำรวจบอกแบบนี้นะคะว่าจุดที่พบโครงกระดูก
เป็นจุดที่เปลี่ยวนะคะไม่ค่อยมีคนเดินเข้าไปหรอกค่ะ
คนที่จะเข้าไปได้ต้องเป็นคนในพื้นที่ต้องรู้ว่าตรงเนี้ยอะ
มีพื้นที่ตรงนี้อยู่โครงกระดูกยืนยันได้ว่าเป็นผู้หญิงนะคะ
ตำรวจบอกว่ากระดูกเชิงกรานนี่แหละค่ะบอกได้ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
สันนิษฐานว่าถูกทำร้ายด้วยค่ะเพราะว่าฟันหน้าเนี่ยหักสามซี่
มีร่องรอยการถูกเผาคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วเกือบสองเดือน
จนคนได้กลิ่นเหม็นน่ะนะคะเมื่อสองอาทิตย์ก่อน
เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบก็มาเจอโครงกระดูกนี้
เบื้องต้นยังต้องรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ จากโครงกระดูกนะคะ
ส่งไปตรวจกับโรงพยาบาลสงขลานครินทร์คาดว่าใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์ถึงจะรู้ผล
แล้วก็จะนำมายืนยันตัวบุคคลได้ชัดเจนว่าเป็นคนเดียวกับผู้หญิงวัยสิบสี่ที่ทางญาติมาบอกว่าเป็นหลานตัวเองหรือเปล่า
ตำรวจได้ยึดรถจักรยานยนต์ของผู้ต้องสงสัยไปด้วยค่ะ ครับ
นำไปตรวจ ดี เอ็น เอ นะคะเพื่อตรวจสอบว่าไปตรงกับจุดที่พบโครงกระดูกหรือเปล่า
แต่ชายต้องสงสัยคนนี้ก็หนีไปเลยนะ นะ ใช่ ค่ะ